วันนี้พลเอกประยุจันทร์โอชามนตรีลงพื้นที่จังหวัดราชบุรีนะครับ
ก็ต้องมีผู้ที่เขาคอยดูแลเรื่องของความปลอดภัย ค่ะ
ก็มีคนที่มารอต้อนรับอันนี้ก็เป็นปกตินะครับ
และวันนี้มีผู้ที่มารอประท้วงต่อต้านนายกนะครับ
ก็เป็นผู้หญิงสองสามท่านนะฮะ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขาเคลียร์พื้นที่
ก่อนที่คณะของนายกจะไปถึงสาราประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่งที่ราชบุรีเนี่ย

นี่ก่อนคณะของนายกของพลเอกประยุทธ์จะมาถึงนะฮะ
ค่ะตอนแรกคุณป้าเหมือนมายืนรอต้อนรับอะค่ะ
อ่า แล้วก็นี่มีเจ้าหน้าที่ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะฮะ

ใช่เพราะว่าคุณป้าตะโกนเหมือนต่อว่า

อีกคนนึงก็เอาร่มมาปิด มาปิดตรงนี้

คือตอนแรกมองแบบนี้นึกว่ากางร่มให้เพราะอากาศร้อน
แต่พอแต่พอจังหวะท้ายเอาดึงมาปิด
ไม่ให้นักข่าวถ่ายภาพใช่ค่ะ
ทีแรกตำรวจผู้หญิงก็ดึงขึ้นไปใช่ไหม แต่อีกคนก็ดึงมาปิดตรงนี้ ใช่
คือจังหวัดตรงนี้คือพยายามดึงคุณป้าคุณป้าขึ้นรถขึ้นรถตู้นะฮะ
ก่อนนายกจะมาถึงสักสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับ ตอนที่ผู้สื่อข่าวที่อยู่แถวนั้น
เพราะว่าไปตามภารกิจของนายกอยู่แล้วนะฮะในการลงพื้นที่ไปตรวจราชการที่จังหวัดราชบุรีวันนี้เนี่ยนะครับ
นักข่าวช่างภาพสื่อมวลชนก็พยายามเข้าไปสอบถามว่าเอ๊ะทำไมคือมันรุนแรงไปหรือเปล่า ค่ะ
ถึงขั้นแบบล็อกแขนล็อกขาล็อกตัวนี่ล็อกคอปิดปากนี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็หันกลับมาบอกนะบอกกับสื่อมวลชนบอกจะพาป้าไปหาหมอ
บอกป้าเขาจะเป็นลม นี่ สุดท้ายก็พาคุณป้าขึ้นรถไป
แต่มีผู้หญิงอีกคนนึงท่านผู้ชมเห็นตรงนู้นไหมฮะ ตรงเนี้ยคือเป็นจุดที่มีคนมารอต้อนรับนายก
ค่ะนะฮะ ผู้หญิงเสื้อสีดำนะฮะก็ยืนชูสามนิ้ว
อยู่ร่วมกับกลุ่มสนับสนุนนายกที่ยืนรอให้กำลังใจนายกอยู่
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปเคลียร์แล้วฮะ เพราะว่าฝั่งคนที่เขามารอให้กำลังใจบิ๊กตู่เนี่ย
เขาก็บอกอู้อย่างนี้เดี๋ยวเสียชื่อคนมั่นโป่งก็พยายามจะกันให้ผู้หญิงเสื้อดำคนนี้ออกไป
ค่ะอ่าสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ก็ใช้วิธีนี้ฮะ
คือเอาร่มเนี่ยมากางบังเอาไว้ในช่วงขบวนรถของนายกผ่านตรงนี้
เพราะปกตินายกจะไม่ได้ลงตรงจุดนี้นะฮะต้องเข้าไปในสารา
เทศบาลของบ้านโป่งเขาสาราประชาคม อ่านี่นะฮะ
สุดท้ายนายกก็เดินทางมาถึงนะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ
วุ่นวายที่ด้านหน้า ใช่เพราะมันเกิดคำถามแล้วค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีรู้ไหม ว่าโอ้โหด้านหน้ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่บิ๊กตู่ก็พูดทั้งข้างในข้างนอกเลยนะ
ตอนที่คุยกับชาวบ้านในสาราประชาคมเทศบาลบ้านโป่งเนี่ย
นายกก็บอกก็ไม่มีอะไรจะพูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะนะ
คือในนี้เนี่ยเชื่อว่าในในสาราประชาคมเนี่ยไม่มีใครด่าผมแน่นอน
คือนายกไม่เห็นไม่เห็นข้างนอก แต่ข้างนอก
เนี่ยผมไม่แน่ใจ ไม่รู้ข้างนอกเนี่ยคืออะไรยังไง
หรือทำไมมือถึงมีสามนิ้วหายไปไหนสองนิ้ว
อันนี้คือด้านในที่คุยในที่ประชุมนะ ค่ะ
แต่ด้านนอกเนี่ยหลังจากที่ไปตรวจงานราชการข้างนอกเนี่ย
นักข่าวที่ตามไปก็เลยขอสัมภาษณ์เออ
ท่านนายกเมื่อสักครู่นี้นะมันมีเหตุการณ์แบบนี้แบบนี้เนี่ย ค่ะ
เขาก็มีคำถามว่ามันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า

เป็นร้อยไหม คนเป็นร้อยเป็นพันไหม ไอ้มาสามคนผมไม่สนใจอยู่แล้ว
ก็เขาดูแลดีไม่ใช่เหรอตำรวจตำรวจเขาดูแลไม่ทำผิดกฎหมายไง
ผมไม่ศัตรูเขานี่นะก็เรื่องของเขาสิ
ก็เธอจะไปคุยให้เขาอย่าไปให้ความสำคัญเข้าใจเปล่า
มันรุนแรงตรงไหนล่ะผมไม่เห็นรุนแรงตรงไหนผมไม่เห็นนี่รุนแรงยังไง
ก็คนฝ่าฝืนกฎหมายหรือเปล่าเรา ทำผิดกฎหมายหรือเปล่า
เขาห้ามเขาห้ามทำอะไรที่มันผิดกฎหมายหรือเปล่า
ถ้าเขาห้ามและไม่เชื่อฟังเขาก็ต้องใช้วิธีการอื่นมั้ง
ก็ทำไมต้องทำสิ่งที่เขาห้ามล่ะผมก็ไม่เข้าใจอยู่เนอะเออ
แล้วผมมาทำอะไรให้กับใคร ให้คนตั้งเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยฮะ
แล้วเขาเสียประโยชน์ไหมล่ะพวกนี้ ผมไม่ได้โกรธเขานะ แต่ผมไม่เห็นประโยชน์
อ้าวนี่สิ่งที่นายกให้สัมภาษณ์นะ

ดูบรรยากาศอีกที่หนึ่งกันแล้วกันนะครับที่ลงพื้นที่รัชบุรีวันนี้นะครับ
พลเอกประยุทธ์น้ำมนตรีเดินทางไปที่วัดหุบกระทิงนะฮะ
เป็นวัดพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน นี่หลวงพ่อท่านก็พาไปดู
บอกโอ้ช่วงโควงโควิดก็มีคนเอาควายเนี่ยมาถวายวัดอยู่เยอะนะ
มีอยู่ตัวหนึ่งเป็นควายเผือกด้วย ได้มาช่วงโควิดตอนนี้ก็อายุสี่ปีพอดี
ตั้งชื่อไว้เจ้าโควิด นี่นะฮะได้มาช่วงเกิดโควิดระบาดนะครับ
คือช่วงที่นายกเดินทางมาดูตรงนี้นะฮะแม่มันสงสัยเจ้าโควิดมันจะเห็นคนเยอะ
มันเลยดูหวาดระแวงทำท่าฮึดฮัดฮึดฮัด
ดี๋ยวดูบรรยากาศตรงนี้หน่อยนะฮะ โอเคไม่มีใครทำร้ายนายกอยู่แล้ว อย่าไปทำเขา ใจไม่ใจร้ายกับนายก อ่า เหมือนเห็นเจ้าโควิดมันฮึดฮัดฮึดฮัด นายกคงมองว่า มันอาจจะโมโหที่มีคนจะมาทำร้ายนายกหรือเปล่า ก็เลยบอกเจ้าโควิดว่าไม่เป็นไรใจเย็นๆไม่มีใครทำร้ายนายกอยู่แล้ว ค่ะ
อันนี้บรรยากาศลงพื้นที่ของนายกวันนี้นะฮะ
เรื่องการเมืองเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง